สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกตสมนะครับ
เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยเมื่อช่วงดึกที่ผ่านมาแล้วก็ตั้งเป้านะครับ

ขณะที่เป้าหมายในโอลิมปิกนะครับก็มีโอกาสที่จะได้ร่วมแข่งขัน
นะครับเพราะว่าคัดเอาหกสิบอันดับแรกครับ
ช่วงดึกที่ผ่านมานะครับเอริยาจุธานุการ
กอล์ฟวัย ยี่สิบ ปี มืออันดับ ยี่สิบเอ็ด ของโลก

ซึ่งการคว้าแชมป์รายการนี้ทำให้โปรเมเป็นนักกอล์ฟหญิงไทยคนแรก

ซึ่งก่อนแข่งได้ฝึกซ้อมอย่างหนักกว่าทุกครั้ง
เพราะอยากคว้าแชมป์ในปีนี้ให้ได้
พร้อมกับขอบคุณแฟนที่ติดตามมาอย่างต่อเนื่องครับ

ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอยากขึ้นไปให้เท่าที่ตัวเอง
ก็อยากขอบคุณทุกคนนะคะที่เชื่อมั่นในตัวเมย์

แล้วก็ติดตามผลงานของเมย์มาตลอดเลยค่ะ

ส่วนช่วงบ่ายวันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบ นาที